มาติดตามข่าวใหญ่ข่าวนี้กันนะครับ
ที่ว่าครูพระ เรียกเด็กผู้หญิงไปนวดให้
แล้วก็มีการกระทำอนาจารย์นะฮะ

ว่าน้องผู้หญิงมหนึ่งอายุสิบสามปี
น้องจริงเขาเป็นนักกีฬานักวิ่งโรงเรียนด้วย
แล้วพอคุณครูพละคนนี้เรียกไปนวดมีการให้กินยา
ยาอันนั้นสุดท้ายมันคือยาอะไรยาคลายเส้นยาสลบหรืออะไร
แล้วมีการล่วงละเมิดทำอนาจารย์อย่างไรบ้าง
ครับ อันนี้เป็นข่าวใหญ่นะฮะและท้ายที่สุด
ครูพระคนนี้เข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วนะวัน นี้นะฮะใช่ค่ะ
วันนี้นี่แหละที่เป็นความคืบหน้าต้องตามเรื่องนี้
กรณีนี้ในโลกโซเชียลเขามีการแชร์กัน
แล้วก็บอกว่า สิบเจ็ด ตุลาที่ผ่านมาน้องนักเรียนหญิงมหนึ่งวัย สิบสาม ปี
เป็นนักวิ่งชมรมวิ่งของโรงเรียนในจังหวัดกาลสิน
ถูกคุณครูที่สอนสุขศึกษาเรียกไป
เหมือนกับว่าน้องเขาปวดเมื่อยค่ะ ก็ไปนวดให้ที่ห้องพักครับ
แล้วมีการหลอกล่อให้ดื่มน้ำผสมอะไรบางอย่างน้องสลบ
พอน้องตื่นขึ้นมาน้องไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแล้วก็รู้สึกเจ็บบริเวณอวัยวะเพศ
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุนะนะผู้ปกครองของน้องน่ะ
พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลปรากฏว่ามีอวัยวะเพศฉีกขาด
ก็คาดว่าน่าจะถูกข่มขืนเลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.กุชินาราย
เรื่องเกี่ยวกับการล่วงละเมิดเนี่ยนะคะแต่คดีนี้คุณผู้ชมมันไม่คืบหน้า
ฝั่งน้องผู้เสียหายเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนะ
น้องจิตตกมากน้องเครียดมากจากเด็กที่แบบร่าเริง
ตอนนี้น้องอยากจะฆ่าตัวตายเพราะเอาจริงไม่ใช่แค่น้องคนเดียวที่โดนแบบนี้ครับ
แล้วครูคนนี้เขาว่ากันว่าเป็นครูเส้นใหญ่

อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นข่าวออกมาก่อนหน้านี้แต่ก็ต้องฟังนะ
เมื่อวานนี้ในช่วงค่ำคุณปวีนาหงษกุล
ประธานมูลที่ปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีนะฮะ
พร้อมกับแม่ของเด็กนักเรียนหญิงผู้เสียหายเนี่ย
มาติดตามความคืบหน้าทางคดีนะคุณนะ
แล้วก็ประชุมร่วมกับตำรวจที่สพกุชินาราย

โดยเปิดเผยว่าจะเร่งช่วยเหลือผู้เสียหาย สาม ขั้นตอน
ก็คือทางสหวิชาชีพเข้าสอบปากคำผู้เสียหาย
ให้เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกราศิลป์เนี่ย
รับตัวน้องไปดูแลเพื่อความปลอดภัย

ก็จะมีแผนในการช่วยเหลือเยียวยา
แล้วก็ต้องรักษาสภาพจิตใจของน้องต่อไป
โอ้โหคุณคือน้องเป็นเด็กภาระเด็กเก่งเด็กกรีธานะคุณนะ

น้องก็ไม่ได้เข้าค่ายแบบนี้นานเพราะว่าคือช่วงโควิดนะนะ
ปรากฏครูดันเรียกมาจะยืดเส้นให้
แล้วก็ก่อเหตุแบบนี้นะฮะ
ทีนี้อย่างที่บอกไงว่าก็ต้องฟังให้รอบด้านแหละ
เราก็ได้มีโอกาสคุยกับครูคนที่ถูกกล่าวหาคนนี้เนี่ยนะคะครับ
คุณครูบอกว่าให้การกับตำรวจไปหมดแล้ว
แล้วก็ยืนยันนะว่าไอ้เรื่องวางยาเด็กน่ะ
ไม่ได้วางยา ให้กินยาคลายกล้ามเนื้อเฉย
ส่วนข่าวที่ออกมาก่อนหน้าว่าเป็นการข่มขืนเด็ก
อันนี้ยืนยันว่าไม่จริงค่ะ
ครูบอกนะว่าเรื่องนี้ผมต้องบอกก่อนไม่เกี่ยวข้องกับโรงเรียน
เพราะอะไรล่ะตอนที่เกิดเหตุเหตุการณ์นี้มันไม่ได้เกิดขึ้นในโรงเรียน
แต่มันอยู่ในค่ายชมรมกีฬานักวิ่ง
ซึ่งก็เหมือนเป็นแคมป์แคมป์ที่บ้านคุณครูอะค่ะ
แคมป์เก็บตัวนักกีฬาแล้วคุณครูบอกว่าแคมป์นี้ปกติก็จัดมาต่อเนื่องทุกปีอยู่แล้ว
พอเด็กที่เป็นนักกีฬามาที่แคมป์ครูก็จะแบ่งโซนเลย
ชายนอนโซนหนึ่งหญิงนอนโซนหนึ่ง
แล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นในแคมป์ที่ว่านี่แหละค่ะ
ครูบอกว่าอยากจะขอโทษครอบครัวของฝั่งน้อง
แล้วครูก็บอกว่าพร้อมจะสู้คดีต่อไป
หลังจากนี้อะไรจะเกิดขึ้นครูก็ยอมรับนะ

แต่ทีนี้คุณผู้ชมฮะมันเป็นคดีไปแล้ว
ก็ต้องจับตามองว่าครูจะเข้ามอบตัวหรือเปล่า

คือจริงมันมีกระแสข่าวมาว่าจะเข้าตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แล้วก็วันนี้สุดท้ายเมื่อเช้าเก้าโมงเช้า

คุณครูคนนี้ใส่ชุดดำนะแล้วก็ใส่เสื้อคุม

มาพบตำรวจที่สภกุชินารายค่ะครับ
แล้วตำรวจก็มีการสอบปากคำค่ะ
สีหน้าสีตาเท่าที่นักข่าวของเราเนี่ย
สังเกตดูแล้วก็ รายงานมาบอกว่าคุณครูค่อนข้างมีความเครียด ครับ

แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็โดนแจ้งข้อหาสองข้อหาหนักเลย
คือเรื่องของการกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
กับพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีเพื่อการอนาจารนะคะ
ทีนี้ไปถามทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
พลตำรวจตรีสุวรรณเชี่ยวนาวินทวัฒน์นะคะ
ท่านบอกแบบนี้บอกว่าพนักงานสอบสวนเนี่ย
นำตัวผู้ต้องหาส่งฝากขังศาลกาลสิน

อ้าวทำไมล่ะคะท่าน นี่ขนาดว่าครูคนนี้เขามามอบตัวเอง ครับ
ต่อให้มามอบตัวเองเนี่ยท่านบอกว่า
กลัวว่าผู้ต้องหาจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
แล้วอย่างหนึ่งคดีนี้สังคมให้ความสนใจมาก
ผู้ต้องหาเป็นครูแต่มีการใช้อุบาย
หลอกลูกศิษย์ที่มันมีความฝันแล้วน้องก็อยากเป็นนักวิ่งอะ
หลอกให้ไปเข้าค่ายแล้วมีการกระทำการแบบนี้

ทางสหวิชาชีพก็จะมีการสอบสวน
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน ดำเนินคดีต่อไปด้วย ครับ
คือตอนนี้มีการแจ้งข้อหานักสองข้อหาใช่ไหมคุณ
แต่ทีนี้ทางภูมิกับการสพกุชินารายบอกว่า
ส่วนจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมหรือไม่นั้น
ขึ้นอยู่กับคำให้การของผู้เสียหาย
และพยานหลักฐานผลการตรวจจากโรงพยาบาลด้วย
เรื่องนี้นะครับคุณปวีนาหงษกุลประธานมูลที่ปวีนาหงษกุล

ก็นี่เปิดเผยถึงการเข้าไปร่วมสอบปากคำผู้เสียหาย

แล้วก็เยี่ยมให้กำลังใจกับน้องผู้เสียหายและผู้ปกครองนะคุณนะ
บอกว่าหลังสอบปากคำผู้เสียหายแล้วนะครับ
หากมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
จะนำส่งพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม
ส่วนผลตรวจซึ่งเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นี้นะฮะ
ก็ต้องรอรอทางทีมแพทย์ในการที่จะส่งผลตรวจเข้ามาให้นะครับ

จะนำไปสู่การแจ้งข้อหาเพิ่มหรือไม่
คุณปวีนาบอกต้องรออีกสักหน่อยหนึ่ง
คุณผู้ชมฮะต้องรอสักหน่อยหนึ่งฮะ
เพราะก่อนหน้านั้นเราอาจจะได้ยินคลิปเสียงที่ครูคนนี้
เขาปล่อยออกมาไม่ได้ปล่อยออกมาหรอก

เหมือนกับว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ครูสารภาพกับนักเรียนคนอื่น

ใช่แล้วก็บอกว่าครูห้ามใจไม่ไหวอะไรแบบนี้
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนว่าไม่ได้สอดใส่ไม่ได้อะไร

เรื่องนี้เป็นคดีใหญ่ที่ต้องติดตามตัวนะฮะติดตามต่อ
ไปนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็มามอบตัวเอาไว้แล้วนะครับ